คุณผู้ชมครับมีความคืบหน้ากรณีของผู้ชายคนหนึ่งที่หลอกให้ผู้หญิงเขารักและสงสาร
หลังจากนั้นเนี่ยเอาเงินของเธอไปไม่พอนะเอารถกระบะไปด้วยนะฮะ
หลังจากนั้นมีการเยอะหยันตำรวจด้วยว่าตำรวจไทยทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
จริงไหมเนี่ยต้องตามจับให้ได้นะครับ
กรณีของผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบ กว่าครับ
ผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบแปดครับคุณผู้ชมครับ
เธอเป็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอทุ่งฝนที่อุดรธานี
เธอเอาหลักฐานมาให้ดูครับโอนเงินไป หนึ่งแสนหกพันแปดร้อย บาท
โอนไปให้ในแบงค์จิรายุทธศิลาวณิชอายุ ยี่สิบสี่ ปี
พื้นเพลเป็นคนสุวรรณภูมิที่ร้อยเอ็ดครับ
อ้าวรู้จักกันยังไงทวนให้สั้น
แล้วก็ตัดเพาะโอ้ชีวิตมันน่าสงสารน้อยใจโชคชะตา
อยู่ไปก็เท่านั้นตายดีกว่าละมั้ง

ชีวิตดราม่าเล่นบทดราม่าครับ
เธอก็สงสารเห็นแบบนี้ก็เลยเอ็นดูให้กำลังใจ
เหมือนกับพี่สาวที่เอ็นดูน้องชาย
พอเริ่มพูดคุยกันส่งกำลังใจให้กัน
โอนเงินไปช่วยเหลือ ห้าพัน บาทครับ

พี่ผมไปหาพี่ได้ไหมที่อุดรธานี

พอมาถึงครับนายแบงค์เนี่ยออกอุบายขอมานอนที่บ้านนะฮะ
โอ้ เธอก็ใจบุญอะมานอนพักที่บ้าน โอ้นี่ไง น้ำตาไหลพราก
เปิดหน้าในแบงค์ชัดๆในวันที่เขายังน้ำตาไหลขอความเห็นใจครับแต่ตอนนี้คนที่ร้องไห้หนักกว่า
น่าเห็นใจมากกว่าก็คือผู้เสียหายอายุ สามสิบแปด ปีนี่แหละครับ
คือพอมาที่บ้านเนี่ยเธอก็เลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดีนะครับเหมือนน้องชาย
พาไปทำบุญด้วยนะอุดรธานีขึ้นชื่อป่าคำชโนธใช่ไหม ใช่ค่ะ
พาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรให้ชีวิตจากนี้ไปเนี่ยดีวันดีคืนนะครับ
ไม่ยอมคืนกระบะให้เธอพยายามทุกทางเพื่อจะตามรถคืน
ก่อนได้ข้อความส่งไลน์มาติ้งดึง
ถ้าอยากได้กระบะคืนโอนเงินมาเป็นค่าไถ่สามหมื่นห้าพันบาท

เธอก็รีบกดโอนครับเพราะอยากได้รถคืน

สักพักหนึ่งขอเงินเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นขอเพิ่มอีกสามหมื่นเพิ่มอีกหกหมื่น

เพิ่มเรื่อยๆ สรุปให้แบบนี้ครับ
เธอโอนเงินไปให้ก่อนตัดสินใจครับแจ้งความที่โรงพักทุ่งฝน
แล้วก็นำเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัย
วันนี้คุณแซคนัทวินนักข่าวของเราไปตามความคืบหน้าได้คุยกับผู้เสียหายด้วย
เธอเพิ่งกลับมาจากโรงพักไปให้การกับตำรวจนะฮะ
วันนี้ เธอใช้มอเตอร์ไซค์แทนละ

เดือดร้อนเธอเลยครับจากที่เคยขับกระบะแอร์เย็นสบายๆตอนนี้ต้องมานั่งมอเตอร์ไซค์ครับ นอกจากนี้เธอหอบหลักฐานต่างๆมาให้ดู ชื่อบัญชี TikTok สตอรี่ความรู้สึกที่เธอเคยไป
อกเห็นใจและข้อความที่เคยส่งไปให้กำลังใจ
ตอนนั้นในแบงค์ตัดเพาะน้อยใจชีวิต

ถามว่าพี่เอาจริง ๆ นะครับ
พี่สงสารเขาตอนไหนมากที่สุดเนี่ย
ถึงแบบใจอ่อนให้เขามาบ้านพาเขาไปทำบุญให้เขายืมรถ

ก็ตอนแบงค์บอกว่ามีเงินติดตัวแค่สามสิบบาท
แล้วรู้สึกว่าชีวิตของเขามันช่างโชคร้ายเหลือเกิน

แล้วแบงค์ก็เลยขอมาเที่ยวเล่นที่บ้าน

บางคนอาจจะคิดว่าเธอคิดเกินเลยกับแบงค์หรือเปล่า
ยืนยันว่าเอ็นดูเขาในฐานะน้องชาย

แบงค์ขอมาเล่นที่บ้านมาเที่ยวที่บ้าน
แล้วแบงค์ก็ลงรูปทำท่าจะผูกคอตาย
เขียนในกระดาษผมขอโทษที่ผมเป็นคนไม่ดี

โอเคโอเคเอามาก็ได้มาก็ได้

เขียนด้วยลายมือแล้วถ่ายภาพจากเหมือนกับด้านบนอะ
เห็นเท้าและเห็นกระดาษวางอยู่ตรงหว่างขาเนี่ยนะฮะ
มาเถอะมามามาไม่ต้องผูกคอตายแล้วนะ

แล้วเธอก็ให้แม่มานอนด้วยอยู่เป็นเพื่อน
เดี๋ยวจะเป็นข้อคอรหาได้
เช้าวันที่สามมกราคมแบงค์ขอให้พาไปคำชโนธก็พาไปครับเพราะ
ตอนนั้นท่าทีของแบงค์ก็เหมือนเป็นคนซื่อเนี่ยภาพถ่าย
ในวันนั้นเซลฟี่กันเห็นไหมฮะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบงค์เป็นคนไม่
ดีนะตอนนั้นตอนเย็นเธอก็ขี่มอเตอร์ไซค์พาลูกสาวไปตัดผม
แล้วจอดกระบะไว้ที่บ้านเสียบกุญแจไว้แบงค์อยู่บ้านโทรมาบอก
ว่าพี่ผมขอยืมรถหน่อยนะจะไปธุระ มืดแล้วทำไมรถไม่เอามา
คืนดีกว่าแล้วแบงค์โทรมาขอโทษบอกพี่ครับผมเอารถไปจำนำสามหมื่น
ก็โดนขู่ให้โอนเงินร่วมหลักแสนครับตกใจด้วยและอยากได้
รถคืนด้วยก็เลยอ้าวขอเท่าไหร่ก็โอนไปโอนไปโอนไปหวังว่า
จะได้แลกกับรถกระบะกลับคืนมาครับ
ใจนั่นแหละก็คือความใจดีของเราตอนเช้าพี่ก็เลยไปแจ้งความ
ไปอายัดบัญชีนั่นแหละ แล้วติดต่อผู้ชายคนนั้นได้ ติดต่อค่ะเมื่อวานก็ยัง
ติดต่อมาเขาติดต่อมาทุกวันใช่มาคุมครูว่า ถ้าเจอจะเอา
รถมาคืนถ้าเจอรถแล้วให้ปลดล็อกบัญชีธนาคารผมอืมแล้วผมจะ
บอกวิธีสตาร์ทรถถ้าคุณไม่ทำตามอย่างเงี้ย
ผมก็จะให้ลูกน้องผมไปเอารถคืนอะไรประมาณนี้
คือหลังจากที่โอนเงินไปหมดไป หนึ่งแสนหกพันแปดร้อย บาท เธอไปแจ้งความ
แล้วก็อายัดบัญชีของในแบงค์นะฮะเอาแบงค์โทรมาบอกว่าต้องถอนอายัดนะ
กับการส่งรถคืนให้ สุดท้ายก็ยังไม่ได้รถคืนนะครับ
หลังจากอายัดบัญชีธนาคารกรุงไทยของ สถาพรชะงายกลางที่เธอโอนเงินเข้าไป
ในบัญชีนั้นชื่อนั้นเนี่ยนะครับ ในแบงค์โทรมาบอกด้วยครับ
คุณมิ้นคุณผู้ชม ไม่กลัวหรอกเป็นข่าวได้เลย
ตำรวจไทยทำอะไรเขาไม่ได้หรอกอายัดบัญชีใช่ไหม
หัวหน้าผมจัดการให้แล้วแก้ไขบัญชีให้แล้ว
แล้วก็ต่อว่าเธอครับว่าไปทำเขาก่อนทำไม
อายัดบัญชีเขาทำไมเขาก็ทำอาชีพของเขาแบบนี้
แล้วเรื่องรถเนี่ยไม่ต้องหวังเลยนะว่าจะได้จากเขาเนี่ย
อ้างว่าแยกชิ้นส่วนส่งต่อนู่นไปประเทศเพื่อนบ้านไปแล้วครับ
ส่งขายฝั่งสปปลาวสี่แสนบาท แบงค์อ้างแบบนี้ครับ
ก็เลือกเองอะเลือกที่จะไปอายัดบัญชีเองอะ
แล้วยิ่งแล้วยิ่งมันออกข่าวนะรถ
นายทุนไม่เอาไว้หรอกที่ฝั่งไทยจะบอกให้นายทุนนะยิ่งทำให้
รถมันข้ามไปอยู่นู่นสำหรับผมไม่ได้ซีเรียสหรอกออก
เขาหรอกเขาเพราะผมออกมาหลายรอบแล้ว ให้มาให้เขามากินเท่าเดียวมันยังมีคุณเนาะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหรอกมันคืออาชีพผม แต่ที่ผมโมโหจัดกว่าเดิมก็
นี่แหละมาอายัดบัญชีผมนี่แหละ

อายัดบัญชีมาเป็นสิบรอบ วันเจ้านายก็ทำให้ตลอดแหละ

หลอกคนอื่นแล้วก็คือเชิดเงินเชิดรถ

ก็ในเมื่อพี่พลาดแล้วตัดสินใจผิดเนี่ยนะฮะ
คือและตำรวจไทยเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้หรอก

บอกว่ายังไงรู้ไหมฮะผู้เสียหาย
ให้หมากินข้าวครั้งเดียวเนี่ยมันยังมีมันยังสำนึกบุญคุณนะ อื

เดี๋ยวก็ออกมาได้เหมือนเดิมแล้วก็ตัดสายไปเลย

ตรวจสอบแล้วเคยมีประวัติคดีช่อโกงสี่คดีด้วยกันนะครับ
นั่นคือเรื่องทางคดีส่วนข้อมูลเพิ่มเติมในแบงค์เห็นว่า
เป็นทหารพรานสังกัดหนึ่งในจังหวัดยะลานะครับ
แล้วเคยมีการลงรูปขอบคุณผู้บังคับบัญชาด้วย

เดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบและขยายผลหน่อยนะฮะ

แล้วก็คนไม่เกี่ยวข้องไม่รู้เรื่องจะถูกดึงมาเกี่ยวด้วย
แล้วก็มีการลงรูปปืนและมีข้อความลักษณะข่มขู่คนอื่น

ผู้เสียหายตอนนี้เธอเจ็บช้ำระกำใจมาก

เพราะถ้าหากว่าทำได้จริง
อย่างที่แบงค์เขาโอ้อวดว่าตำรวจไทยทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
แล้วเดี๋ยวยังไงเขาถูกจับเดี๋ยวเขาก็ต้องถูกปล่อยตัวออกมาอยู่ดี
อันนี้เท่ากับว่ามีคนวงในวงการมีสีอยู่เบื้องหลังเป็น backup ให้กับนายแบงค์จริงหรือไม่อย่างไร
เธออดตั้งข้อสังเกตแบบนี้ไม่ได้ ดังนั้นเธอขอความเป็นธรรมครับ
รถกระบะของผู้เสียหายคุณผู้ชมดูข้อมูลนี้หน่อยครับ
ใครเจอแจ้งเบาะแสได้นะครับในพื้นที่ทุ่งฝนนะครับอุดรธานีชัดๆ
นี่คือรถของผู้เสียหายโดนเชิดไปกระบะคันสีขาว
เสียทั้งรถเสียทั้งเงิน แล้วหมดแล้ว ความไว้ใจความสงสารนี่ครับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ